ผลการตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนต่างออกมาแล้วนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งที่นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้
พี่ชายกับน้องชายอายุหกขวบกับสามขวบเล่นกันอยู่
แล้วไปเอาปืนของน้าที่แขวนใส่ถุงอยู่เอามาเล่นกัน
สุดท้ายปืนเนี่ยลั่นโดนน้องสามขวบเสียชีวิต
ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะผลการตรวจพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับเด็กชายกิตินัทอายุสามขวบนะครับ
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะฮะในบ้านหลังหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุด
กระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกทะลุหลังนะครับปืนเนี่ยตกอยู่แถวแถวศพของน้องนะครับ
มีเศษตะกัวหัวกระสุนกระจายอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วมีกระเป๋าบรรจุปืน ที่แขวนอยู่แถวกำแพงบ้านแถวนั้นด้วย
ที่เกิดเหตุเป็นห้องนอนในบ้านพักหลังหนึ่งที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นายกิติพงศ์ทองรอดอายุยี่สิบเก้าปีพ่อของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ พ่อเนี่ยได้พาภรรยานะครับไปโรงพยาบาล
ก็ให้ลูกชายสองคนอายุหกขวบกับสามขวบอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านมีน้าชายอยู่นะ สักพักนึง ก็มีคนโทรมาบอกพ่อว่า
ลูกชายเนี่ยทำปืนลั่นเสียชีวิตนะฮะจากการสอบถามก็ทราบว่า
ช่วงเกิดเหตุเด็กสองคนเล่นกันอยู่ในห้อง
แล้วเห็นถุงผ้าแขวนอยู่นะก็ไปหยิบมา
พบว่าข้างในเนี่ยเป็นปืนเด็กก็หยิบปืนมาเล่น
ระหว่างนั้นพี่ชายวัยหกขวบ บอกว่าได้เดินไปเข้าห้องน้ำ
ตอนที่เดินไปเข้าห้องน้ำก็มีเสียงปืนดังขึ้น
ก็วิ่งกลับมาดูพบว่าน้องเนี่ยถูกปืนลั่นเสียชีวิต
ก็คาดว่าตอนที่พี่ไปเข้าห้องน้ำน้องอายุสามขวบ
อาจจะพยายามเหนียวไกลปืนเล่นหยิบเล่นอะไรเล่นก็แล้วแต่
นะครับแต่จังหวะปากกระบอกปืนเนี่ยมันหันเข้าตัวพอดี
พอปืนมันลั่นออกมาเนี่ยกระสุนมันก็เข้าหน้าอกนะฮะ
แล้วก็ทะลุหลังไปเลยนะฮะเด็กสามขวบตัวนิดเดียว

ญาติได้นำศพของ เด็กชายวัยสามขวบไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ

ครอบครัวบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
แม้ตอนแรกจะคิดว่าเด็กสามขวบจะถึงขั้นลั่นไกลปืนใส่ตัวเองได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
แต่พอนำศพน้องไปชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่า พบคราบเขม่าวดินปืนที่นิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วชี้ด้านขวาของเด็กนะ
ซึ่งยังมีรอยแผลอยู่ที่นิ้วโป้งด้วยนะครับ
ว่าเป็นรอยแผลที่น้องใช้เหนียวไกลปืน
อาจจะพยายามหยิบเล่นไปเล่นมาแล้วก็กดไปกดมา

วันนี้แม่ได้เอานมไปวางไว้หน้าโรงศพของลูกชายนะครับ
เป็นภาพที่สลดใจที่สุดเนี่ยฮะของผู้คนที่พบเห็น

บอกทั้งน้ำตาครับบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ที่ ย่าโทรมาบอกว่าหลานเนี่ยปืนลั่นเนี่ยก็รีบกลับบ้าน
พี่ลูกคนโตจะทำปืนลั่นใส่น้องหรือเปล่า
สุดท้ายผลการตรวจสอบก็ออกมาแล้ว
ว่ามันมีคราบขม่าวดินปืนอยู่ที่ลูกชายคนเล็กคนเดียว
ลูกของผมมันก็เคยเคยสวยนั่นอยู่
ผมก็ดังนะว่าอย่าเอามาเล่นของพ่อ

บางทีปืนอะไรมันชอบพี่ลั่นแต่น้อง
มันก็มีแบบแผลกระบอกดินปืนอยู่ที่ห้ามือ
แล้วก็พอผมเห็นแผลหนึ่งผมก็นึกว่า
น้องคงลั่นไกเอง ใจตัวเอง
เรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นจากนี้ไปก็เหลือลูกชายคนเดียวล่ะ
ก็คงต้องดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับรวมทั้งเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
เกรงว่าลูกชายจะเป็นภาพติดตาไปตลอดชีวิต
เพราะว่าเพิ่งหกขวบแล้วก็มาเห็นเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับน้องชายตัวเองอายุสามขวบ
เด็กหกขวบก็คงจำอะไรอย่างนี้ได้แล้วนะครับ
ก็จะชาปนกิจศพลูกชายวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะฮะ